ส่วนเรื่องนี้ก็ขอแรงตำรวจช่วยตามหน่อยแล้วกัน
คนร้ายอุกอาจเหลือเกินนะคะคุณลุงคุณป้า
แล้วก็ไม่ใช่แค่บ้านนี้บ้านเดียวบ้านอื่นอีกสามหลัง
รวมทั้งหมดสี่หลังนะคะที่เจอเหตุการณ์นี้
เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยมาลักทรัพย์ค่ะ
แล้วปกติคุณลุงคุณป้าเนี่ยก็เป็นสูงอายุแล้วอะ
ไม่ได้นอนหลับง่ายแล้วก็ไม่ได้หลับลึกด้วย
แต่ว่าครั้งนี้มันแตกต่าง ง่วงแต่หัวค่ำหลับลึกแล้วตื่นอีกทีฟ้าสาง ยังไงฮะ

คนร้ายวางยาหรือเปล่าก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
นี่คือคุณลุงสุรัตน์กับคุณป้าพิษเป็นสามีภรรยากัน
ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูรอบบ้านเลยค่ะ
ที่บ้านโคกตระมุงที่สุรินทร์
บอกว่าถูกคนร้ายเข้ามาจรกรรมทรัพย์สินไปหลายรายการเลยนะคะ
แล้วก็มีเจอหลักฐานเนี่ยเป็นอันนี้ค่ะคัตเตอร์
คัตเตอร์ใหญ่คาดว่านี่จะเป็นหนึ่งในอุปกรณ์งัดแงะที่คนร้ายเอามาก่อเหตุ
คุณป้าบอกว่าวันนั้นเนี่ยกลางดึกคืนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กับสามีง่วงนอนมากเลยไม่รู้เป็นอะไรง่วงแต่หัวค่ำเลย
หลังจากนั้นก็หลับสนิทหลับลึกผิดปกติ
ตื่นอีกทีนึงฟ้าสว่างแล้วอะค่ะซึ่งปกติจะตื่นเช้ามืดคือตื่นก่อนพระอาทิตย์อะนะ
ตื่นมาก็พบว่าทรัพย์สินในบ้านหาย จึงเชื่อว่าคนร้ายเนี่ย
อาจจะแอบวางยานอนหลับให้กับทั้งลุงทั้งป้าแล้วก็ก่อเหตุขึ้นค่ะ
แต่ว่าสงสัยมันเข้าไปข้างในบ้านเลยคน
มันจะออกมา แล้วก็เขามารื้อเสื้อผ้ารื้อตู้รื้ออะไรนี่แหละ จ้า อืม
คืนนั้นมันไม่เหมือนคืนที่ผ่านมา
ทำไมหลับสนิทก็ไม่รู้ถูกวางยา

เออนั่นน่ะสิคะแล้วคือคืนนั้นคืนเดียวเนี่ย
ก็ไม่ใช่บ้านคุณลุงคุณป้าบ้านเดียวนะคะ
มีบ้านอื่นที่โดนเหมือนกันรวมสี่หลังเวลาไล่กันเลย

มืออาชีพแล้วแหละนะคะแล้วมีชาวบ้านอยู่คนนึงเนี่ย
เขาบอกเขาเห็นเขาเห็นคนร้าย
แล้วยังตะโกนเรียกสามีให้เอาปืนมายิงด้วยนะคะ
เขาบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
รูปร่างอ้วนใส่กางเกงสีดำใส่เสื้อกันหนาวสีกากี

คือเขาเห็นเพราะว่าคนร้ายเนี่ยขึ้นบ้านของชาวบ้านรายนี้

เขามั่นใจว่าคนร้ายเป็นชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ

ครับ ป้าก็ร้องตะโกนตาตาตาโจรขโมยโจรขโมยเอาเอายิงเอาปืนมายิง

เขาว่าอย่างนี้เขาก็เดินแต่ไม่ให้เห็นหน้าไม่เห็นหน้าเขา

ไม่ว่ารุ่นเท่าไรเลยคน สามสิบกว่าแล้วคนน่ะ

เหมือนกับสีอะไรแต่มีหมวกคลุมอย่างนี้เขาคลุมอย่างนี้เขาไม่ให้

นี่ค่ะคนร้ายก่อเหตุคืนเดียวสี่หลัง

ท้าทายสพลำดวนมากเลยค่ะ
ประเด็นวางยานอนหลับหรือเปล่า
เดี๋ยวคงจะต้องมีการตรวจอาการที่โรงพยาบาลค่ะ

มียาหรือว่าสารตกค้างหรือเปล่า